คุณแม่คนนี้ค่ะแม่ย้อยค่ะ
พี่ใหม่เจริญปุระคนนี้โอ้โหต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาปีทองของเธอเหมือนกันนะ

แล้วก็ล่าสุดเลยคอนเฟิร์มแล้วบอกว่า
ทริปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปของพี่ใหม่เจริญปุระเนี่ย

งานนี้พี่ใหม่ก็เลยบอกว่าฝากบอกบันเทิงไทยรัฐมาเลย
ขอโทษแฟนเพลงที่นู่นด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของบ้านหลังใหม่ของพี่ใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จไป
ก็สำแดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการให้โชคให้ลาบกับแฟนคลับค่ะ
เป็นสามตัวตรง
ตรงเลยไม่เบี้ยวเลยเออ
บ้านเลขที่นั่นเองนะคะก็ถูกลอตเตอรี่แหละ
รวยกันไปทั่วหน้าเลยจ้าแฟนคลับจ้า
น้องแจ๊คถามนะเราก็แบบอุ๊ยตายแล้ว
ฉันเป็นอีย้อยแห่งชุมแสงแล้วบอกคอยเดี๋ยวเสี่ยงเซ็มซีหรืออะไร
แต่จริงมันก็มีแปดด้วยนะบอกได้แค่นี้แหละ
แต่ที่รู้ยิ่งกว่าทุกอย่างคือแฟนคลับก็ถูกกะละนาวค่ะ
ทั่วหน้าค่ะเป็น ยี่สิบสามสิบ คนนะคะ
รู้สึกแบบควรจะดีใจแบบมันได้รางวัล
แต่ว่างวดถัดไปก็
อันนี้ก็ต้องไปว่ากันเองนะคะไปดำน้ำกันก่อน
พี่ใหม่บอกว่าว่ากันไปดำน้ำกันไปนี่เห็นไหม

ส่วนอีกหนึ่งสาวที่ฟาดรางวัลมาจากกรงกรรมเหมือนกัน

โหพาปังจริงสำหรับละครเรื่องนี้นะคุณนะ
ก็รับบทนางร้ายไงฮะจากกรงกรรม

ล่าสุดเธอคว้ารางวัลสมทบหญิงอย่างสมศักดิ์ศรีมาเลย
แต่งานนี้เธอบอกว่าไม่ได้ว่าดังแล้วจะชิ่งนะจ๊ะ
บอกกับเราเลยว่ายังอยู่วิกน้อยสีอีกยาวไปจ้า
ดีใจค่ะก็ต้องขอบคุณพี่อ๊อฟ
แล้วก็ช่องสามที่เหมือนให้โอกาส

ให้มารับบทบาทที่แบบมันยากก็ท้าทาย

โอ้โหบทบาทเราจะต้องเข้มข้นมากกว่าเดิมไหมคะ?
อ่าตอนนี้บทบาทที่ได้ก็จะเป็นเปลี่ยนไปในทางคอมเมอดี้

เหมือนเขาก็อยากให้เราเล่นอะไรที่หลากหลายค่ะ

อ่าสามปีค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแพร่ติดตามผลงานของน้องไปบทบาทต่างที่ได้รับก็จะท้าทายมากขึ้น
ใช่แล้วนะคะแหมฟาดปากแดงมารับรางวัลเลย